คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมที่เคยไปเที่ยวชายหาดซิมิลาที่สงขลา
ก็จะได้เห็นรูปปั้นนางเงือกนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ค่ะทุกคนนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติก็ต้องไปถ่ายรูปตรงนั้นนะ
แต่ปรากฏว่าโอ้โหใครก็ไม่รู้นี่ค่ะเอาเครื่องสำอางไปแต่งหน้าทาปากให้กับรูปปั้นนางเงือกแบบนี้
เขียนคิ้วให้ครับทาตาสีฟ้าปัดแก้มสีชมพูทาปากสีแดงให้แบบนี้โอ้โหนี่ค่ะแบบนี้เลย
แต่ก็ต้องหาตัวคนก่อเหตุคนที่ไปทำแบบนี้เพราะว่าเรื่องแบบนี้
กระทบกับความรู้สึกของคนในพื้นที่นะคะ
สงขลาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้
เพราะนางเงือกเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับชายหาดแหลมสิมิลามาห้าสิบสี่ปี
เป็นสัญลักษณ์เรื่องการท่องเที่ยวของสงขลาค่ะ
นี่ค่ะคนที่โพสต์เฟซบุ๊คเขาโพสต์ภาพนี้

ใครหนอเอาลิปสติกอายแชโดทานางเงือก

เจ้าหน้าที่เทศบาลนครสงขลาตำรวจท่องเที่ยว
ไปตรวจสอบและลบเครื่องสำอางออกแล้วค่ะ ครับ

ทีมข่าวก็ได้คุยกับแม่ค้าขายผลไม้แถวชายหาดนะคะ
เขาก็บอกว่าคนที่มาแต่งหน้านางเงือก
เป็นผู้หญิงที่มีปัญหาทางจิตครับ
ผู้หญิงคนนี้คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง
แล้วก็ชอบไปนั่งใกล้กับรูปปั้นนางเงือก
คือเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้อง

ไม่ให้คนไปทำอะไรไม่ดีกับรูปปั้นนางเงือกนะคะ
นี่คือภาพก่อนและหลัง

แต่งจนแบบปากแดงเลย

กระทบกับจิตใจคนในพื้นที่จริงนะ

ผู้หญิงที่ไปแต่งหน้าให้นางเงือกอะค่ะ

เพราะเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตจริงคุณผู้ชม
อายุประมาณสี่สิบห้าปีค่ะ

เธอก็อยากจะแต่งหน้าให้

หน้าเธอเนี่ยก็แต่งหน้าทาปากเหมือนกันค่ะ

แล้วไปสาธิตวิธีการแต่งหน้าให้นางเงือก
บอกว่าอยากให้นางเงือกสวยเหมือนฉัน

นี่ภาพ
เลย ก็
เจิมราศีด้วยตัวเราเองเพคะ
แล้วก็ที่น้องบอกว่า

ที่เราดูแลเขาเป็นอย่างดีมาตลอด
น้องทิพย์มาแต่งหน้าให้เสด็จพี่
ตั้งแต่บ่ายโมงขึ้นไปอ๋อบ่ายโมงขึ้นไป

ยังไงฮะ สำคัญยังไงเวลา ทำไมต้องเป็นบ่ายโมงมีมี ก็เราไม่ร้อนไงมีเคล็ด คุณผู้ชมคะ
ด้วยความที่เธอเป็นผู้ป่วยทางจิตทางประสาท
เราก็เลยต้องเซ็นเซอร์หน้าของเธอ
ขนาดเซ็นเซอร์หน้าคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ

แก้มแดงมากคือเธอแต่งหน้าเยอะตาฟ้าแก้มแดง
เหมือนที่เธอไปแต่งให้กับรูปปั้นนางเงือกแบบนั้นเลย

ส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์

แล้วก็ให้ญาติมาดูแลต่อไป
รูปปั้นนางเงือกเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดแหลมซิมิลานะคะ

มีอายุห้าสิบสี่ปีแล้วค่ะ
เคยมีคนร้ายลอบวางระเบิด
จนหางเนี่ยค่ะหางนางเงือกขาดไปแล้วครั้งหนึ่ง

แต่ก็ซ่อมแซมจนกลับมาสวยงามเหมือนเดิม

คนแอบไปแต่งหน้าเฉยเลยนะคะ